งานช่างลงรักปิดทองคำเปลวหรือที่เรียกกันสั้นว่าลงรักปิดทอง
คือวิธีการตกแต่งผิวภายนอกของศิลปะวัตถุด้วยทองคำเปลวเพื่อให้เกิดความมันวาว
โดยช่างรักจะเป็นช่างแขนงหนึ่งในช่างสิบหมู่ที่มีการสืบทอดพัฒนางานรักมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
ที่เริ่มแรกเป็นการลงรักปิดทองพระพุทธรูปเป็นการนำทองคำเปลวมาใช้ในการตกแต่งศิลปะวัตถุให้เกิดความงดงาม
เป็นสิริมงคลซึ่งเป็นคติความเชื่อในขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
ถึงพลังศรัทธาในทางพระพุทธศาสนา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน